วันนี้เราเริ่มต้นกันด้วยข่าวดีข่าวแห่งความสำเร็จในวงการกีฬา
มาดูความสำเร็จของโครงการพระราชดำริในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถกันบ้างนะคะ
นับว่าเป็นปฐมบทค่ะแห่งศูนย์ศิลปาชีพถิ่นอีสานนะคะ
ที่นอกจากจะช่วยอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมดี
รวมไปถึงการยังช่วยทำให้ชาวนาชาวไร่ได้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นด้วย
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
พระองค์ท่านรับสั่งว่า สวยมากจ้ะทอเองเหรอจ๊ะ
ตัวดิฉันนี่พูดไม่ออกได้แต่เงยหน้าขึ้นน้ำตาไหลค่ะ
เสียงแห่งความปิติของนางวงเดือนอุดมเดชาเวศ
แม้เวลาผ่านมากว่าสี่สิบปีแล้วจำได้ไม่เคยลืม
เมื่อครั้งที่ได้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับเสด็จสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
พร้อมกับถวายผ้าใหม่พื้นเมืองที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว
และได้รวมกลุ่มกันจนเกิดเป็นกลุ่มทอผ้าไหมในพระบรมราชินุปธรรม
ของสมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจพระบรมราชนีนาฏเป็นแห่งแรกของประเทศ
ความชำนาญที่ได้รับการถ่ายทอดมาจากบรรพบุรุษจากรุ่นสู่รุ่น
ทำให้ผ้าแต่ละผืนมีลวดลายเฉพาะที่ยังคงเอกลักษณ์ดั้งเดิม
สวยงามประนีตเป็นความภาคภูมิใจของช่างทอผ้าบ้านนาว่าจังหวัดสกลนคร
เพียงแต่สร้างงานสร้างรายได้เท่านั้น
แต่ยังเป็นการอนุรักษ์ศิลปะหัฐกรรมท้องถิ่นให้คงอยู่คู่กับแผ่นดิน
จากชาวไร่ชาวนาหันมาสร้างสรรค์ผลงานศิลปะเครื่องปั้นดินเผา
จนได้เซรามิกสีสันลวดลายโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ของศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพบ้านกุดนาขามจังหวัดสกลนคร
ที่สวยงามไม่แพ้ฝีมือของจิตรกรเอกนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย
ต้องเริ่มตั้งแต่การเตรียมดินจนถึงกระบวนการสุดท้ายออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่สวยงามอย่างนี้
ก็เพราะสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถส่งให้จัดหาครูศิลปาชีพมาสอนและฝึกฝนจนเกิดความชำนาญ
ท่านบอกว่าครูช่วยชาวบ้านหน่อยนะสงสารเขาท่านบอกว่าพอเขาไปกรุงเทพเขาก็ถูกหลอก
แต่ช่วงนั้น ผมไม่ได้มีราชาศัพท์อะไรนะก็ครับผมครับผมอย่างเดียว
ท่านท่านก็รับสั่งว่าทำไงก็ครูช่วยเขาหน่อยให้ให้เขา ได้มีอาชีพลูกเต้าเขาจะได้เรียน
ลายผ้าพื้นเมืองและผลงานเครื่องปั้นดินเผา นอกจากจะถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นแล้ว
ยังถูกถ่ายทอดออกมาสู่สาธารณชนที่เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศ
และน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ
ที่ส่งวางรากฐานอาชีพแก่ปวงชนชาวไทย
ต้องเรียนว่าเป็นโครงการที่

เพื่อนำภาคเอกชนเพื่อนำเสนอให้ภาคเอกชนเนี่ยออกมาจัดประชุม
ในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศ
เพราะว่าโครงการพระราชดำริมีอยู่กว่า สี่พัน โครงการทั่วประเทศนะครับ
หรือมาเรียนรู้จากโครงการพระราชดำริในด้านต่างๆ
ปฐมบทแห่งศูนย์ศิลปาชีพถิ่นอีสาน
เป็นสิ่งที่ยืนยันถึงความสำเร็จ
ของโครงการพระราชดำริในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชนีนาฏ

ทรงตั้งพระราชหารุทัยแน่วแน่
ในการอนุรักษ์สืบสารผ้าไทย
และศิลปหัฐกรรมให้คงไว้
ซึ่งเป็นภูมิปัญญาและรากเง่าแห่งวัฒนธรรมอันดีงาม